โอ้โหลมพัดต้นไม้ระเนระนาดเลยคุณผู้ชม โอ้แบบนี้ต้องเตรียมรับมือกันอีกวันละ
ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศแล้วนะคะ
จากที่คุณสุภาษารานะคะได้รายงานความเสียหายที่เกิดขึ้นในพื้นที่
จังหวัดภาคอีสานนั่นเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ
เพราะว่ายังมีอีกหลายพื้นที่หลายจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนด้วยเช่นเดียวกัน
วันนี้ว่านักแล้วเดี๋ยวเตรียมรับมือพรุ่งนี้เมื่อเรือนี้ก็จะหนักเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
เป็นเพราะอะไรตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
เห็นแผนที่อากาศเห็นเส้นแบบนี้แล้วก็เห็นตัวเลขที่บอกว่าหนึ่งพันแปดเนี่ยนะคะ
ตัวเลขน้อยลงไปเท่าไหร่ใกล้ตัวแอลมากเท่าไหร่นั่นคือยิ่งร้อน
และบริเวณประเทศไทยตอนบนคือร้อนนะคะ
บริเวณดังกล่าวคือภาคเหนือเนี่ยฝนจะไม่ได้ตกอะไรนะคะ
แต่ส่วนที่ตกก็คือแถบภาคอีสานค่ะ
เป็นเพราะว่ามีมวลอากาศเย็นนะคะที่แผลลงมาปกคลุมทางด้านตอนบนของประเทศรวมถึงทะเลจีนใต้
ทำให้เกิดกระแสลมพัดขึ้นมาเป็นลมใต้
ก็คือลมบริเวณด้านตะวันออกเนี่ยนะคะพัดขึ้นมาส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวก็คือประเทศไทยตอนบน
นับตั้งแต่ภาคตะวันออกภาคอีสานไล่ขึ้นไปเนี่ยมีฝนฟ้าขนองวันนี้หนักหน่อยคือภาคอีสานทุกจังหวัดเลยนะคะ
ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละสี่สิบของพื้นที่บางพื้นที่จะมีลูกเห็บตกด้วยนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่สัมผัสได้แน่ก็คือลมแรงฝนตกหนักค่ะ
พื้นที่ไหนที่มีอากาศร้อนหรือแล้งอยู่ไม่มีน้ำอยู่ถือว่าใช้โอกาสนี้ในการกักเก็บน้ำแต่อาจจะไม่ได้มากนักนะคะอย่างน้อยก็บรรเทาได้ในชั่วคราว
ส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนั้นยังคงมีฝนค่ะแม้ว่าจะเป็นฝนตกเล็กน้อยนะคะแต่ว่าก็เพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ลดความร้อนได้ในระยะนี้
ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะ
แต่ก็มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองได้

ถ้าหากว่าไม่แข็งแรงเนี่ยก็ต้องเลี่ยง
อย่าไปอยู่ใกล้หรือทำให้มั่นคงมากขึ้น

มีอะไรมันพังไป
เชิญเอามาที่เราหนักเบาเราซ่อมได้